คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เป็นการจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อหน่อย
คือคนร้ายเนี่ยเขามาแบบใส่เสื้อฮูตคือมีหมวกเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาจี้ร้านสะดวกซื้อที่อายุทยา
ได้เหล้าไปสามขวดได้เงินไปอีกห้าพันบาท
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวคนร้ายนะคะ
โดยตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาก็ได้รับแจ้งเหตุ
คนร้ายใช้อาวุธมีดมาจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
สาขาตำบลสำเภาล่มที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา

ก่อเหตุตอนกลางดึกเลยค่ะตีสามครึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบ
และจากการสอบถามนางสาวอนุสราศรีมะจารอายุ ยี่สิบสอง ปี

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นอยู่ในอาการตกใจ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เธอเข้าเวรกะดึก

แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีการยืนจัดสินค้าอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์คิดเงิน
จู่มีคนร้ายผู้ชายสองคนนะคะ
เสื้อคลุมแบบมีฮูตแขนยาวสีน้ำตาลกับสีดำ

ถืออาวุธมีดเข้ามาตรงมาถึงที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เลยนะคะ
แล้วก็พูดใส่ตัวนางสาวอนุสราบอกว่าส่งเงินมาให้หมดทั้งเคาน์เตอร์
ทีนี้ตอนนั้นนะคะนางสาวอนุสราตกใจกลัว
ก็เลยรีบหยิบเงินให้คนร้ายได้เงินไปห้าพันบาทนะคะ
แล้วคนร้ายก็หยิบสุราไปอีกสามขวด
เอาโทรศัพท์มือถือไปอีกหนึ่งเครื่อง
ทีนี้พอได้ทรัพย์สินทั้งหมดแล้วก็รีบวิ่งหลบหนี
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดแอบอยู่หน้าร้าน
แล้วก็ขี่มุ่งหน้าไปทางถนนคลองตะเคียน
พอตัวคุณอนุสราที่เป็นพนักงานร้านตั้งสติได้

สพพระนครศรีอยุธยาก็ได้ลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูภาพไปไล่ดูเลยจากกล้องวงจรปิด
จะได้ตามเส้นทางของคนร้ายว่าคนร้ายขี่ไปทางไหนต่อ
แล้วก็เอาตัวพนักงานของร้านทั้งคุณอนุสราแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึง

จะได้นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ